คุณผู้ชมไปดูสถานเอกอัครราชทูตในกรุงเทอาวีฟ

บอกว่าคนที่เดินทางมาจากไทยจากสิงคโปร์จากฮ่องกงจากมาเกาะ
จะต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน
เมื่อเดินทางมาถึงอิสราเอลแม้ว่าคนนั้น
จะไม่มีอาการป่วยผิดปกติใดก็ต้องโดนกักตัวนะคะ
แล้วตัวเลขค่ะคือเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าเมื่อเช้าจีนเขาเปิดเผยตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ
จีนแผ่นดินใหญ่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ราย
ก็รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ราย
แล้วก็มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มทั้งในฮ่องกงรวมถึงไต้หวัน
ทำให้ผู้ติดเชื้อทั่วโลกเพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ ราย
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตอันนี้ในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ
เพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบแปดศพรวมทั้งหมดก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ศพ

ดังนั้นตัวเลขผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ศพนะคะ